โตหน่อยนะฮะท่านผู้ชมตามกันมาหลายวันคิดเห็นอย่างไรลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อย
รู้สึกเหมือนความเห็นก็ต่างเหมือนกันเนอะพี่อุ๋ยเนอะ คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่เฮียโตบอก
ซึ่งเฮียโตก็ยืนยันว่าผมพูดจริงนะนี่มันแบบโอ้โหยิ่งกว่าหนังยิ่งกว่าละคร
ยิ่งกว่านิยายอีก ก็อย่างที่ทราบนะครับตามกันมาหลายวันเฮียโตนะครับ
วัยหกสิบเจ็ดปีเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ารายใหญ่
อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา นี่วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งนะฮะ
เฮียโตเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับเฮียโตบอกว่าถูกลูกชายคนเดียว
นะอายุสามสิบสี่ปีร่วมกับลูกสะพ้าย กักขังวางยาสลบเฮียโตกับภรรยา
ถึงขั้นใช้ยาสลบหมู จนป่วยเบลอแบบ จำความอะไรไม่ได้เลอะเลอะเลือนไปแบบ สองปีกว่า
แล้วลูกชายก็ไปจัดฉากร้องต่อสาร ให้พ่อกับแม่เนี่ยเป็นบุคคลเสมือนไร้ความสามารถ
ตั้งตัวเป็นผู้จัดการมรดกยักย้ายทรัพย์สินของพ่อไปเนี่ยหกสิบกว่าล้าน
ทีแรกก็ขังอยู่ในบ้าน ที่เป็น บ้านที่บ้านโพฉะเชิงเซานะฮะ
แล้วก็ย้ายไปขังที่บ้านของ พ่อกับแม่ของลูกสะพ้าย นี่นะ ค่ะ
ตอนที่ไปอยู่บ้านพ่อแม่ลูกสะพ้ายนี่มีการจับแยกห้องกับภรรยา
คือเฮียโตบอกว่าสุดท้ายเนี่ยก่อนจะหนีออกมาได้เนี่ยนะฮะ
เหมือนกับลูกชายเองก็เริ่มมีปัญหากับทางฝั่งบ้านของพ่อตาแม่ยาย
ก็เริ่มที่จะ รู้ตัวหรือว่าตีตัวออกห่าง ก็เลยย้ายพ่อเนี่ย
มาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่ลูกชายเนี่ยซื้อเอาไว้
อยู่แถวบ้านโพที่ฉะเชิงเศร้าแต่ไม่ใช่บ้านเดิมที่เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วมีวันหนึ่งเจอบรุษปรายศนีย์ที่เข้ามาแถวบ้านแล้วจำกันได้
ก็เลยเขียนจดหมายให้เขาเนี่ยห้าหกแผ่น
เพื่อให้ไปให้หลานแล้วหลานก็เนี่ยฮะไปแจ้งทางทนายทางตำรวจก็มาช่วยเหลือกัน
เฮียโตก็มาออกมาเปิดเผยเรื่องราวบอกต้องการเอาผิดกับทุกคนเลยที่เคยทำเอาไว้
ทั้งลูกชายลูกสาวพ่อแม่ลูกสะพ้ายลูกชายลูกสะพ้ายพ่อแม่ลูกสะพ้าย
หรือว่าคนที่ร่วมก่อเหตุแล้วอยากได้ทรัพย์สินต่างเนี่ยกลับคืนมาด้วย
แต่ทางฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทางลูกชายของฮิโตกับทางลูกสะพ้าย
หรือว่าพ่อแม่ของลูกสะพ้ายยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้เลยนะฮะ
นอกจากญาติยาดของฝั่งลูกสะพ้ายของเฮียโตที่ออกมายืนยันว่าโอ้ไม่ใช่หรอก
คือใครจะไปทำกับพ่อแม่ตัวเองขนาดนี้อ่า หรือมันมีช่วงเวลาที่อยู่เนี่ยโอ้โห
หรือว่าเดินหลงไปไหนไกลต่อไกลจนต้องตามตัวกันก็มี
นี่อันนี้อีกมุมหนึ่งนะ ทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็บอกโอ้โหระวังนะมันจะโอละพ่อนะ
คดีนี้เนี่ยขอให้ฟังทางลูกชายกับลูกสะพ้ายของเฮียโตเขาก่อน
เอาฟังเฮียโตในวันนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับเฮียโตให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้งในวันนี้นะฮะ
เพื่อจะยืนยันว่าทุกอย่างที่พูดไปคือเรื่องจริง
ถูกลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยวางยาสลบหมูกักขังนวงเหนียวเอาไว้จริง จนกระทั่ง เมียตัวเองเนี่ยเมียของเฮียโตเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็ยังไม่ทราบ
มารู้ข่าวก็ตอนหลังแล้วนี่นะฮะ มันมีคำถามว่าอ้าวถ้าเกิดว่า เขาดูแลไม่ดีจริงเนี่ยมันมีภาพ ลูกตัดเล็บ ให้แม่
ที่โพสต์เอาไว้อะนะ แล้วพาไปกินข้งกินข้าว
ก็ดูเขาก็ดูแลดีเนี่ย นั่งอยู่ด้วยกันด้วยนะตอนที่โต๊ะกินข้าวอะ
อ่า มีภาพนั้นไหม นั่งกันเหมือนนั่งกันสักสี่คนเนอะมีลูก
นี่เห็นไหมฮะขวามือนี่เห็นไหมตัดเล็บให้นะครับ
ซ้ายมือก็ไปกินข้าวกันเฮียโตบอกโอ้โหมันคือการสร้างภาพ
อืม พาไปกินข้าวเนี่ยพาไปครั้งเดียว อ๋อเหรอคะ
กลับมาก็ขังเหมือนเดิม ตัดเล็บให้ก็ตัดตอนที่พาไปอาบน้ำ
แล้วก็นี่ มาทำเป็นตัดเล็บให้แล้วถ่ายภาพเอาไว้สุดท้ายก็เอาไปขังเหมือนเดิม
เอาแล้วที่มีคนเขาให้ข้อมูลล่ะบอกเฮียโตจะถูกขังได้ยังไง
เห็นเดินออกมานอกบ้านก็มี เออเหมือนออกมาเดินได้ปกติเอ๊ะถ้าถูกขังไม่น่าเดินได้เนอะ
เฮียโตบอกตอนออกนอกบ้านเนี่ยคือพยายามไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหลายครั้ง
จะยืมโทรศัพท์มือถือจากใครเพื่อโทรหาญาติคนอื่นที่เขา ไว้ใจได้เนี่ย
ก็ไม่มีใครให้ใช้เพราะคิดว่าตัวเขาเนี่ยตัวเฮียโตเนี่ยบ้า
แต่ที่จริงเนี่ยไม่เคยบ้าแต่เบลอเพราะว่าเพราะว่าถูกฤทธิ์ยาสลบนะฮะถูก
การวางยา แล้วตอนนั้นจะหนีก็ไม่หนีอ่าหนีไม่ได้ มีคนถามทำไมเฮียโตไม่หนีอะ เฮียโตบอก ก็เมียถูกขังอยู่อีกห้องนึง อืมอาค่ะ ก็คือหนีไม่ได้เพราะความเป็นห่วงเมียอีก
เพราะยังไม่รู้ว่าเมียเนี่ยตายไปแล้วไม่มีใครบอก
ขอยืนยันว่าตัวเองไม่ได้บ้าเคยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งมาแล้ว
หมอก็ยืนยันว่าไม่ได้บ้า เรื่องที่สังคมได้รับรู้ทุกอย่างที่พูดไปคือเรื่องจริง
เห็นมีตัดเล็บทุรงเล็บเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ฝากบอกคุณชัยให้มารับผิดเถอะว่าสมควรแล้วที่
เองทำกับพ่อแม่อะไรกันนี้เองต้องรับมารับผิดชอบที่มึงทำไว้
ความจริงทุกประการรับรองได้ผมจำได้ผมไม่ใช่บ้าผมเป็นคนปกติ อ่าข้างหลังนั่นคือทีมทนายความของเฮียโตนะฮะ ที่ตอนนี้มีทนายความมาช่วยเหลือเกี่ยวกับคดีต่างๆที่เฮียโตบอกเดินหน้า ค่ะ
ฟ้องร้องอย่างเดียว ทีนี้ทีมทนายความของเฮียโตวันนี้ก็ออกมาโต้ทนายเดชากิติวิทยานันท์เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ ที่ทนายเด ค่ะ
บอกโอระวังจะโอละพ่อนะ เออนั่นสิโอ้โหนี่คือฮากันใหญ่เลยนะเรื่องเนี้ย อะไรเนี่ยถูกกักขังหน่วงเหนียวอะไรตั้งหลายปีเนี่ยมันมีโอกาสตั้งหลายรอบ
ทำไมไม่ออกมาแจ้งความแจ้งเหตุ

การแจ้งความแจ้งเหตุเนี่ยจะช้าหรือเร็วไม่ใช่สาระสำคัญ

จริงพี่ทนายเดชาเนี่ยแกก็เป็นทนายอยู่นะครับ

แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแกจุดประเด็นนี้มา

อย่างเรื่องคดีแพ่งทำไมไม่แจ้งอาญาอย่างที่แกบอกอะไรนะ
ก็ใช่ครับมันมันจะมีกระบวนการมีวิธีการขั้นตอน

ตำรวจที่ฉะเชิงเซาบอกว่ามันต้องแยกออกเป็นหลายกรณีนะฮะ

เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเสียชีวิตของภรรยาของเฮียโตนะครับ
ซึ่งก็คือเจ๊ติ๋มนะฮะ
คือภรรยาของเฮียโตที่เสียชีวิตเฮียโตเนี่ย
อยากให้ตรวจสอบว่า ถูกฆ่าอำพลางหรือเปล่า

ข้อมูลก็คือมีเรื่องการจัดงานศพที่ทำไมไม่บอกใครเลย
มีคนไปงานแค่เจ็ดคนนี่นะฮะ
แต่ว่าทางญาติของฝั่งของสะพ้ายลูกสะพ้ายเฮียโตก็บอกดูสิในห้องน่ะ
คือแยกเพราะว่าต้องดูแลแยกคนกัน
มีเบาะลมอย่างดีมีเตียงอย่างดีเพื่อจะดูแลผู้ป่วย

สุดท้ายคุณแม่ไปผูกคอตายนี่นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการวางยาสลบใช้ยาสลบหมู
เพื่อทำให้เฮียโตเนี่ยสูญเสียเรื่องสติสัมปชัญญะต่าง
พวกนี้ก็ต้องไปตรวจสอบซึ่งมันต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสต
มันต้องตรวจสอบย้อนหลังไปอีกว่าโอ้โหมันมีสารตกค้างอะไรในร่างกายหรือไม่
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเอาคืนซึ่งทรัพย์สินต่าง
เฮโตบอกว่าระหว่างนี้สองปีกว่าที่ถูกกักขังแล้วก็ถูกวางยาสลบ
ถูกลูกชายที่มายื่นขอจัดการเรื่องของทรัพย์สินต่างเนี่ย
ยักย้ายถ่ายเทแล้วก็โอนเงินโอนทรัพย์สินไปหมดเลยหกสิบกว่าล้าน
นี่หลักฐานต่างตำรวจก็ไปตรวจสอบหมดแล้วนะฮะเก็บหลักฐานหมดแล้ว
ก็เหลือการรอสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างๆวันนี้ตำรวจบอกสอบปากคำพยานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องหมดแล้วด้วยสิบปาก
เหลือก็คือลูกชายลูกสะพ้าย พ่อแม่ของลูกสะพ้ายของเฮียโตเท่านั้นเอง

เขากลับมาแล้วกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่ฉะเชิงเซานะครับ
ได้ข้อมูลจากตำรวจนะครับว่าขณะนี้ผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ มันยังออกมาไม่ครบนะฮะ
คดีนี้จำเป็นต้องพึ่งผลทางนิติวิทยาศาสตร์ เพื่อการตรวจสอบให้ครบทุกมิติ
เนื่องจากมันเป็นคดีที่มันผ่านเวลามานานสองปีกว่าเกือบสามปี ค่ะ
เรื่องราวต่างที่เฮียโตเล่ามาเนี่ยแล้วก็ไปชี้จุดต่างว่าเกิดเหตุตรงนั้นถูกกระทำตรงนี้เนี่ย
มันต้องไปลงรายละเอียดให้แน่ชัดเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตำรวจบอกว่ายืนยันได้เพียงว่าเฮียโตเนี่ยเคยอยู่บ้านของลูกสะพ้ายจริง เพราะไปชี้ได้หมดว่าห้องไหนคือห้องไหนอะไรยังไง
แล้วที่เล่าเอาไว้เนี่ยแล้วพอไปชี้เนี่ยเออมันมีจริงนะฮะส่วนจะถูกกักขังหรือทรมานหรือไม่
มันต้องหาหลักฐานแล้วก็พยานแวดล้อมอื่นมาเป็นส่วนประกอบเพื่อยืนยัน
ตำรวจบอกว่าลูกสะพ้ายของเฮียโตกลับมาถึงประเทศไทยแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ คือเป็นจังหวะที่มีข่าวเกิดขึ้นเนี่ยเธอไป อ๋อค่ะ
ไปเที่ยวฮ่องกงพอดี กลับมาเมื่อคืนเที่ยวบินเดียวกับเบนซ์เดบอนอะ เที่ยวบินเดียวกันเลยนะฮะ ส่วนลูกชายของเฮียโต ไปเที่ยวพอดี
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปต่างประเทศนะฮะไม่ได้ไปกับภรรยา อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยแหละไม่ได้หนีไปไหนด้วย เพียงแต่เขาไม่ออกมาตอบโต้อะไรเท่านั้นเอง
ตอนนี้ตำรวจกำลังประสานนะฮะเพื่อให้ทั้งคู่เนี่ย
มาชี้แจงข้อมูลและเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยขณะนี้สอบพยานไปแล้วทั้งหมด
สิบปาก ซึ่งเกือบจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วตำรวจบอก
คุณแซคนัทวินไปที่บ้านของเฮียโตนะครับซึ่งเคยเปิดเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเป็นรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอบ้านโพฉะเชิงเซานะฮะ
อ่าแล้วยังมีพวกแบบเดินสายไฟอะไรอีกเยอะแยะคือกิจการใหญ่อะของเฮียโตอะ
เฮียโตอายุหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ปีนะครับปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วนะฮะปิดไปแล้วนะครับได้ได้เจอกับน้องชายของเฮียโตนะครับ
เสื้อฟ้านี่นะฮะที่คุณแซคนัทวินยืนคุยด้วยน้องชายเฮียโตบอกว่า
มันก็มีข้อสังเกตในหลายประเด็นนะที่สงสัยอยู่นะฮะ
อย่างเช่นที่คนสงสัยว่าเฮียโตอันไซเมอร์หรือเปล่า
น้องชายเฮียโตบอกเฮียโตกับเจ๊ติ๋มภรรยาของเฮียโตเนี่ย
ไม่เคยมีอาการอันไซเมอร์นะฮะความจำเลอะเลือนอะไรพวกนี้
ความจำเสื่อมนี่ไม่มีนะครับอืม
ถ้าจะมีก็คือช่วงก่อนที่ลูกชายกับลูกสะพ้าย จะพาตัวเฮียโตกับเจ๊ติ๋ม
ไปดูแล ขังเอาไว้ในห้องจะที่บ้านเดิม
หรือว่าบ้านของลูกสะพ้ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นอยู่ดีเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเฮียโตกับเจ๊ติ๋ม
ท้องเสียอย่างหนัก แล้วเป็นพร้อมกันเลยเนอะ
แล้วจากนั้นก็เริ่มมีอาการผิดปกติไปเลยมึนเบลอ
ตอนแรกญาติญาติยังคิดว่าเฮ้ยโดนของหรือเปล่า อ่า
จะพาไปแก้คุณสัยด้วยซ้ำแต่ลูกชายก็เอาตัวพ่อกับแม่เนี่ย
ออกจากบ้านแล้วพาไปอยู่บ้านพ่อตาแม่ยาย อ๋อค่ะ
ทีนี้ก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย ทางน้องชายของเฮียโตนะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอานะอาของลูกชายเฮียโต
ก็เลยฝากบอกไปถึงลูกชายเฮียโตบอกถ้าหลานฟังอยู่เนี่ย
อยากให้หลานออกมาพูดเหลือเกินอยากให้หลานออกมาพูดจริง
ว่าไม่ได้ทำร้ายพ่อกับแม่ตัวเอง อืม
ยังไม่ทันซื้อพอรุ่งเช้ามาเบอร์เบอร์เลยอะ
เอออย่าให้มันพูดครับมีอะไรออกมาพูดดิ
พ่อมันรักมันมากนะครับ ลูกคนเดียว แล้วมันมันทำอย่างนี้ คุณแซค
วินได้คุยกับช่างออดนะฮะ ค่ะ
เป็นช่างที่เคยมารับเหมาต่อเติมบ้านให้กับเฮียโตนะฮะ
ช่างออดบอกว่าโอ้ย้อนไปนู่นเลยฮะปีหกสาม
เฮียโตขับรถมาหาที่บ้าน เพื่อจ้างให้ไปทำบ้านให้หน่อย
ตอนนั้นทั้งเฮียโตกับเจ๊ติ๋มก็แข็งแรงปกติดีนะฮะ
คือตอนนี้เฮียโตหกสิบเจ็ดใช่ไหม ค่ะ
ปีหกหกย้อนไปปีหกสามตอนนั้นก็หกสิบสี่เฮียโตกับเจ๊ติ๋มนะฮะ คือดูแข็งแรงปกติผ่านไปสองวันหลังจากที่รับทำบ้าน
อยู่เจ๊ติ๋มมีอาการผิดปกติไป อยู่ก็จำอะไรไม่ได้
พูดจาไม่รู้เรื่อง ผ่านไปอีกวันสองวัน
เฮียโตเป็นมั่งเป็นเหมือนเจ๊ติ๋มเลย
อันนี้ช่างออดบอกไปทำบ้านให้อยู่เนี่ยเห็นเลย
เบลอมึนพูดจาไม่รู้เรื่องถึงขั้นเดินใส่กางเกงในตัวเดียวอยู่ในบ้านอะ
ซึ่งช่างออดบอกเฮียโตแกไม่เคยทำแบบนี้
เป็นนักธุรกิจใหญ่เป็นโอ้โหร้านจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อุปกรณ์ไฟฟ้ารับเหมาเดินสายไฟอะไรเยอะแยะไปหมด
นี่ฮะช่างออดบอกที่ทำให้รู้ว่าเฮียโตผิดปกติ
ก็คือเฮียโตเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
อยู่ดีเดินไปหยิบเศษไม้ เอามาไขประตูรถยนต์
แล้วบอกช่างออดบอกแม่ทำไมมันไขประตูไม่ได้สักที
ก็ที่หยิบมามันเป็นเศษไม้ อ๋อ ไม่ใช่กุญแจรถ
ทีนี้ญาติญาติก็เริ่มผิดสังเกตนะฮะ
แล้วพอเริ่มผิดสังเกตลูกชายของเฮียโต ก็มาบอกทุกคน
บอกอย่ามายุ่งนี่คือเรื่องในครอบครัว
แล้วลูกชายเฮียโตก็พาพ่อกับแม่ไปอยู่บ้านเมีย
ค่ะ อ่าก็คือฝั่งบ้านของพ่อตาแม่ยายลูกสะพ้าย
แล้วช่างออดบอกนี่ผมยังทำบ้านให้เฮียโตไม่เสร็จเลย

ลูกชายเฮียโตพอพาพ่อกับแม่ไปแล้วมาบอก
บอกหยุดแล้วไม่ต้องทำแล้วไม่ต่อไม่เติมแล้ว
ช่างออดบอกที่ออกมาพูดวันนี้
เพราะถ้าหากเฮียโตกับเจ๊ติ๋มถูกวางยาสลบ
ถูกกักขังนวงเหนียวถูกทรมานจริง
ก็อยากให้ความยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นกับเฮียโตและเจ๊ติ๋ม

แล้วเฮียโตมีอาการเหมือนกันตอนไหนครับ
หลังจากเก๊เป็นแค่วันสองวันเอง
แต่เฮียแกแบบแกคนแข็งแรงอะ ครับ อืมแต่แกจะค่อยๆเป็นแล้วมาเป็นหนักเอา ช่วงจากนั้นได้ไม่นาน มีอาการอะไรยังไง
ก็เหมือนกันครับ เออซึม แค่นุ่งเกงในตัวเดียวเดินออกมาแต่แกจำผมได้คนเดียว
มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแซคนัทวินได้คุยด้วยนะฮะอ่า

อีทบอกเฮียโตเนี่ยเคยขับรถมาหาที่บ้าน
เล่าให้ฟังบอก ถูก ฝั่งลูกชายเนี่ยจับขังทำร้ายร่างกาย
แล้วเคยเห็นพ่อตาแม่ยายเนี่ยมาที่บ้านเฮียโต
มาขนของของเฮียโตเนี่ยเอาไปขาย
ส่วนลูกชายเฮียโตเท่าที่เคยสัมผัส

ยังแปลกใจอยู่หลังได้ยินข่าว
ว่าทำไมพ่อกับแม่ทำไมทำกับพ่อกับแม่แบบนี้

ลูกชายเองเขาก็รักแม่เขามาก
ไปไหนมาไหนพาแม่ไปตลอด

คือยังไงก็อย่างที่ผมบอกแล้วฮะ
ด้วยนะนี่ทุกคนก็รออยู่ว่าเออเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงต่าง เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเจ๊ติ๋มภรรยาเฮียโตนะครับ

โตนะครับวันนี้บอกกับทีมข่าวของเรา บอกว่าตอนนี้ครอบครัว
ของลูกสะพ้ายเฮียโตเนี่ยส่งหลักฐานทุกอย่าง
หลังจากถูกให้ข่าวถูกโจมตี ถูกพาดพิงต่างนานาเนี่ย
หลักฐานทุกอย่างรวบรวมส่งให้ทนายความเรียบร้อยแล้ว
ส่วนจะออกมาชี้แจงจะออกมาแถลงข่าวอะไรยังไงหรือไม่
กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ ในฝั่งของสะพ้ายกับลูกชายเฮียโต
แล้วก็ญาติญาติของเขา ญาติของฝั่งสะพ้ายเฮียโตบอกว่า
ที่หลายคนกำลังมองว่าเอ๊ะ ผู้ที่จะมาเป็นทนายความให้กับฝั่งนี้เนี่ย
ทนายเดชาหรือเปล่าอ่าค่ะก็ทนายเดชาออกมาโพสต์ใช่ไหม
บอกระวังจะโอละพ่อนะ คดีพลิกอะไรอย่างเงี้ย ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้นะฮะ
เราวันนี้ก็ต่อสายไปหาทนายเดชานะครับพอดีไปว่าความอยู่ต่างจังหวัด
เลยไม่ได้ไปคุยด้วยทนายเดชาเนี่ยนี่ฮะ
ทนายเดชาบอกว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ในสตอรี่ของเฮียโตเนี่ย
เอาแค่เรื่องการทำไมไม่แจ้งเหตุทำไมไม่แจ้งความเนี่ย
ทำไมแจ้งช้าเหลือเกินเนี่ยผ่านมาสองปีกว่าแค่นี้ก็มีพิรุธแล้ว
ถ้าเกิดเรื่องที่เฮียโตพูดทั้งหมดเป็นเรื่องจริงเนี่ยทนายเดชาบอกมันก็น่าเห็นใจมากนะ
แต่ทำไมแจ้งช้าเหลือเกิน ส่วนประเด็นที่ว่าได้รับการติดต่อจากฝั่งลูกชายของเฮียโตกับลูกสะใภ้เฮียโต ค่ะ
ให้เป็นทนายช่วยเหลือทางคดีให้หรือไม่เนี่ยเอาเดี๋ยวฟังทนายเดชานะฮะ คือผมเห็นใจเยโตนะ ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็โอ้โหไม่ไหวแล้วผมก็เป็นเป็นพ่อคนเหมือนกัน ถ้าลูกผมมาจับ ทำขนาดนั้นแล้วก็
ถ้าเกิดว่าในอนาคตลูกชายแล้วก็ลูกสะพ้ายเนี่ยมาขอให้ทนายเดชาเนี่ยเป็นทนายความให้เพื่อสู้คดีกับเฮียโตจะรับไหมคะ
อันนี้ผมยังไม่ได้ คิดไปไกลขนาดนั้นนะปกติผมก็ไม่เคยรับคดีที่แปดริ้วอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้จักคนเยอะนะฮะ
เนื่องจากเราเป็นคนแปดริ้วโดยกำเนิดเลยนะฮะก็ก็ไม่ค่อยอยากยุ่งนะฮะนะครับ อ่า
สุดท้ายก็ต้องรอฟังทางฝั่งของลูกชายกับลูกสะพ้ายของเฮียโตนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะชี้แจงไหม ข้อหักล้างต่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความจริงรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะมากนะ ในสิ่งที่เฮียโตเล่าออกมาเนี่ย
ซึ่งเฮียโตบอกไม่ใช่แค่ มีการเล่าด้วยปากเปล่านะ อืม
โตบอกตัวเฮียโตเองก็มีหลักฐานนะ

การโอนเงินต่างที่ขอตรวจสอบย้อนหลังไปว่าเออ
มีใครโอนจากบัญชีอะไรแบบไหนอะไรยังไงไปบ้าง

ตำรวจบอกว่าก็สอบปากคำไปหลายคนละสิบปาก
เหลือลูกชายลูกสะพ้ายของเฮียโต
ที่เป็นพยานแวดล้อมสำคัญที่ถูกพาดพิงถึง

และหลายคนอยากจะรอเนอะไม่รู้ว่าจะออกมาพูดเรื่องนี้ว่ายังไง
ครับ นะคะเดี๋ยวตามกันต่อยาวๆ